วันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยข่าวนี้กันก่อน
ที่แม่สอดจังหวัดตากก็มีการเฝ้าระวังเรื่องโควิด สิบเก้า
ระบาดในนี้ฮะในกลุ่มของสุกรของหมูเหล่านี้แหละครับ
ตอนนี้นะฮะผู้เลี้ยงสุกรมีความเป็นห่วงอย่างมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาตรงนี้หน่อย
หลังจากที่เกิดโรคระบาดในสัตว์นะฮะอย่างสุกรชนิดโรคระบบทางเดินหายใจ
ที่บ้านผาลาดที่หมู่ที่สองตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ก็มีสุกรที่ล้มตายจำนวนมากนะคุณนะจนประสุทธิ์จังหวัดตาก
ต้องประกาศพื้นที่เขตโรคระบาดห้ามมีการเคลื่อนย้ายสุกร
หมูป่าหรือว่าซากสัตว์เป็นเวลาหนึ่งเดือนในพื้นที่ตำบลแม่กุทุกหมู่บ้านเลยนะครับ
พร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ในการฉีดยาฆ่าเชื้อ
รวมทั้งทำลายสัตว์ในคอกเลี้ยงที่สงสัยว่าป่วยด้วยโรคระบาด
โดยเฉพาะข้อของนางวันนากะล้อมอายุห้าสิบปีบ้านผาลาด
เขาบอกว่าโอ้โหหมูตายแบบนี้เสียหายนับแสนบาทเลยนะคุณนะ
ที่ลงทุนไปนะฮะ ขณะที่ปศุสัตว์อำเภอแม่สอดนะครับ ค่ะ
ได้มีการตั้งด่านตรวจสัตว์ใกล้หมู่บ้านที่มีการประบาดของโรคสุกรนี้
เพื่อเป็นการตรวจสอบป้องกันไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายสุกร
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับรวมทั้งมีการพ่นยาฆ่าเชื้อ
ไม่ว่าจะในหมู่บ้านเอ่ยรถบรรทุกเอ่ยที่เข้าออกหมู่บ้านด้วย
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่หมู่บ้านปูเตอร์ตำบลแม่กุ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านคนเลี้ยงช้างเนี่ยปัจจุบันเนี่ยประชากรช้างร่อยหลอ
จนลดลงนะฮะชาวบ้านก็ไม่เลี้ยงช้างแล้ว
ก็หันมาเลี้ยงสุกรแทนปรากฏว่านี่แหละครับ
พอโรคสัตว์ในสุกรมันระบาดก็ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ
พบว่าชาวบ้านที่เลี้ยงสุกรต่างหวาดภาวะเพราะว่ากลัวโรคจะลามเข้ามาในหมู่บ้าน
โดยหนึ่งในผู้เลี้ยงสุกรนะฮะก็คือคุณมานพศิลปะไพรสนนะฮะ
บอกว่าหันมาเลี้ยงสุกรแต่พอทราบว่ามีสุกรตายในหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็กลัวว่าโรคมันจะมาระบาดในพื้นที่ในหมู่บ้านของเขานะครับ
เพราะที่นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติถือว่าเป็นสุกรที่แข็งแรง
แล้วก็ฉีดยาตลอดนะครับตอนนี้โรคยังไม่ระบาดเข้ามาในหมู่บ้าน
แต่ก็ต้องมีการสร้างเกราะป้องกันเต็มที่นะคุณนะ
ขอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูแลป้องกันไม่ให้โรคเนี่ย
มันระบาดจากอีกหมู่บ้านหนึ่งมาหมู่บ้านนี้นะครับ
ขณะที่ที่ตลาดสดพาเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตลาดค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกเนื้อสุกรชำแหละ
บรรยากาศตามเขียงหมูทั้งในตลาดแล้วก็ตามเขียงสองข้างทางเนี่ย
ถือว่าเงียบเหงานะคุณนะจากทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็เงียบเหงาลูกค้าลดน้อยลง
เจ้าของเขียงหมูรายหนึ่งก็คือคุณยุพินชุ่มวิจารณ์นะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าหมูที่ทำมาขายเนี่ยนำมาขายเนี่ยนะฮะ
เป็นหมูจากฟาร์มผ่านการตรวจคัดกรองตรวจโรค
แล้วก็ฆ่าในโรงฆ่าสัตว์ที่สะอาดปลอดภัยนะครับดังนั้นข่าวโรคระบาดในสุกรเนี่ย
แม้ว่าจะส่งผลให้ยอดขายตกจนได้รับผลกระทบนะฮะแต่ก็อยากจะบอกลูกค้าให้มั่นใจนะครับ
พวกเขาก็พยายามในการที่จะช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกันโรคระบาดเหล่านี้
รวมถึงคัดกรองให้เนื้อหมูที่นำมาขายหน้าเขียงหน้าแผงเนี่ยมีความสะอาดที่สุดนะครับ
บอกว่าแต่ถ้าลูกค้าเลือกซื้อหมูจากร้านที่ได้มาตรฐานก็จะปลอดภัย
บอกแบบนี้เธอก็เลยย้ำว่าหมูที่แผงที่ร้านค้าในตลาดแห่งนี้ก็มีการคัดเลือกมาแล้วนะครับว่ามีความปลอดภัยนะฮะ